เช้าวันนี้เด็กนักเรียนออกมายืนถือป้ายประท้วง

เพื่อร่วมกันขับไล่ผู้อำนวยการโรงเรียน

ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยไปแอบดูครูผู้หญิงของโรงเรียนอาบน้ำ

เดี๋ยวไปดูนะครับช่วงที่นักเรียนเขาออกมาประท้วงขับไล่กันนะฮะ
นี่มากันหมดเลยฮะวันนี้ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนผู้หญิง ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับถือป้ายประท้วงหน้าเสาธงถือป้ายเขียนขับไล่ผู้อำนวยการโรงเรียนผอ.ค่ะ ใช่ เป็นผู้ชายนะฮะโรงเรียนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

คือเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับนี่เห็นป้ายไหมฮะเต็มเลยนะครับ
คือครูสาวท่านหนึ่งของโรงเรียนแห่งนี้เนี่ย ปรากฏว่าถูกผู้อำนวยการโรงเรียนชายคนนี้
ไปแอบดูตอนอาบน้ำที่บ้านพักครู แล้วมีหลักฐานเป็นภาพในกล้องวงจรปิด ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบมกราคมที่ผ่านมานี่ผู้ชายคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นภาพใหญ่หน่อยนะฮะ
คือผู้ชายคนนี้เดินนุ่งผ้าขนหนูตัวเดียวออกมาจากห้องพัก
ซึ่งเป็นบริเวณพื้นที่บ้านพักครู แล้วเลี้ยวเข้าไปในซอกตรงนั้นเนี่ย
มันจะเป็นบ้านพักอีกหลังนึงข้างซึ่งจะเป็นจุดห้องน้ำของเขา
นี่นะฮะออกมาอย่างนี้แล้วก็เลี้ยวเข้าไปนะครับ
ครู่เดียวจะเห็นผู้ชายอีกคนนึงเดินมาแล้วตรงเข้าไปไปตรงซอกตรงนั้น
เดี๋ยวดูนะฮะจะมีผู้ชายคนนึงมาแล้ว

มีภาพที่ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาไหม
แล้วตรงเข้ามาในซอกตรงนี้นี่แหละนี่
นี่คือครูเวรนะฮะ ใช่ค่ะ

แล้วผู้ชายคนที่ใส่ผ้าขนหนูผืนเดียวเนี่ยจะวิ่งสวนออกมา
แล้วหายกลับเข้าไปในห้องตัวเอง

นี่คือหลักฐานที่คุณครูผู้หญิงเนี่ยได้มาตอนหลัง

ตอนยี่สิบมกราคมเนี่ยคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม

คุณครูเนี่ยอยู่ที่บ้านพัก แล้วรู้สึกว่ามันมีเสียงกุกกักกุกกักอะไรก็ไม่รู้
แถวหลังบ้านที่เป็นจุดที่เป็นห้องน้ำ
คุณครูผู้หญิงก็เลยส่งข้อความไปหาครูเวร
บอกว่าให้มาช่วยตรวจดูให้หน่อยไม่รู้ว่ามันมีอะไร
ก็จะเห็นภาพครูเวรมาถึงแล้วก็เดินเข้าซอกไปใช่ไหม
ผู้ชายคนนี้อาศัยความมืดอะคงเห็นว่าครูเวรมาเดินสวนฟึ๊บไป
ซึ่งตรงนี้ครูเวรเขาบอกว่ารู้ว่าเป็นผู้ชายใส่ผ้าขุนหนู

เช้าวันรุ่งขึ้น ครูผู้หญิงที่รู้ว่าต้องมีคนมาแอบมาส่องดูแถวห้องน้ำที่บ้านพักเนี่ย
แจ้งตำรวจแล้วไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดกับท่านภูมิในการโรงเรียน
เพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนของบ้านพักครู
ปรากฏว่าพอเนี่ยดึงหนังสือออก
ต้องทำหนังส่งหนังสือขอดูกล้องวงจรปิด
แล้วก็บอกว่าโอ้เอาเป็นว่าผมเองอะ ผมเองอะแต่ก็ เอออย่าไปอะไรเลยอะไรอย่างนี้

ครูก็เลยแจ้งไปยังคณะกรรมการสถานศึกษาให้ตรวจสอบข้อที่จริง

สุดท้ายเนี่ยฮะตำรวจตำรวจเขาก็ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานมา
ใครออกมาจากบ้านหลังไหนใครเข้าไปอะไรยังไงวิ่งสวนยังไง
นี่ครับทุกผู้ชมครับล่าสุดนะครับเด็กนักเรียนของโรงเรียนออกมาประท้วงขับไล่ผอ.
ออกจากโรงเรียน เหมือนภาพที่ท่านเห็นตอนเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
นายนัทพัฒน์สิทธิจากรองภูมิในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงการ
เป็นหน่วยงานต้นสังกัดบอกว่ามาเจรจากับครูแล้วก็นักเรียนแล้วนะครับ
ที่ออกมาประท้วงขับไล่ผอโรงเรียน
ตอนนี้ได้สั่งย้ายผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้ไปประจำที่สำนักงานเขตพื้นที่
การศึกษามัธยมศึกษาบึงการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แล้วให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงในส่วนของกระทรวงศึกษานะ
ส่วนทางคดีที่คุณครูแจ้งความก็ตำรวจก็ว่ากันไป
ส่วนคุณครูผู้เสียหายให้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่สกลนครก่อน
เพื่อความสบายใจในการสอนหนังสือตรงนั้นด้วย
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินการกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากมีผลที่แน่ชัดออกมา
เกี่ยวกับเรื่องคำส่งคำสั่งต่างๆเบื้องต้นคุณครูและนักเรียนก็พอใจ แต่หลายคนบอก